ดูเวลาด้วยดูเวลาด้วย
เคยถึงบอกมีนมขายหมดเลย ไปข้างไหนไปข้าง มา

ให้ผมถ่ายรูปให้ถ่ายวีดีโอก่อน
ก็ก่อนอีกแล้ว คนสูงอะโชว์ มามามา ก็หาพันไป
พันมันตอบ ขามันอยู่ขามันอยู่